แม่เจ้าบ่าวออกจากบ้านแต่เช้าเลยเตรียมไปพร้อมเลยสินสอดนะครับ
แล้วก็ทองกะว่าเดี๋ยวทำผมแต่งหน้าเสร็จปั๊บก็จะไปเลย
ปรากฏว่าจังหวะทำผมเสร็จออกจากร้านมา
คนร้ายกระชากระเป๋าครับคุณผู้ชมฮะ

คุณแม่น้ำอ้อยวีนะสนทิครับ
เป็นชาวตะบนอุทัยพระนครศรีอยุธยา
เล่าบอกว่าตีห้าครึ่งออกจากบ้านเลยเจ็ดพฤษภาคม
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สามีไปไปแต่งหน้าไปทำผม
ลูกจะแห่ขันหมากนะลูกชายจะแห่ขันหมาก

แสนสองหมื่นหกพันบาททองอีกสี่บาทครับ
โอ้โหติดตัวไปด้วยเพราะกลัวจะลืม

คนร้ายเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์สีดำมาประกบปั๊บกระชากระเป๋า
ตามไปแล้วตามไปแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยทัน แล้ว อืม เนี่ย ค่ะ

กระชากระเป๋ารถล้มคุณแม่แขนขวาหัก
สามีก็มีแผลถลอกตามร่างกายนะครับขี่รถตามไปแต่ไม่ทัน
โอ้คุณแม่น้ำอ้อยบอกกับผู้สื่อข่าวบอกโอ้โหตกใจและเสียใจจริง
หลังเกิดเหตุต้องไปยืมเงินญาติญาติเอาไปเป็นสินสอดให้ทัน

แล้วเธอเองก็ไปร่วมงานแต่งลูกชายไม่ทันต้องไปหาหมอนะครับ
ก็อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้ายให้หน่อยครับ

ตำรวจสพออุทัยล่าสุดบอกว่ายังไง

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า
คนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกสีขาวสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแหละนะครับ
ลักษณะมาดักรอเหยื่อนะครับ
พอสบโอกาสก็ลงมือก่อเหตุเดี๋ยวจะตามตัวให้ครับ